เริ่มที่ภัยแรงกันคุณผู้ชมตอนนี้ขยาย
ความวิกฤตเนี่ยครอบคลุมหลายพื้นที่ฝนเองก็ไม่ตก
ทำไร่ทำนาก็ไม่ได้น้ำในแม่น้ำลำคลอง
ก็ไม่ค่อยมีผลกระทบมันมากมายเหลือเกินครับ
ไล่เลียงไปดูแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดว่าเป็นอย่างไร

คุณผู้ชมทางด้านของนายสริตวิทูลนะครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดก็ลงพื้นที่เลยเนี่ย
ลงไปสำรวจนาข้าวของเกษตรกรในพื้นที่อำเภอวารินชำราบ

ต้นกล้าของข้าวในนาแห้งตาย
ท่านผู้ว่าก็สั่งการให้แก้ปัญหาเบื้องต้นเรื่องน้ำ

จากนั้นก็เร่งสำรวจพื้นที่ผลกระทบแล้วก็หาทาง
ในการกระจายน้ำจากแหล่งน้ำที่อยู่ใกล้เคียง
แล้วก็กระจายไปยังแหล่งเพาะปลูกของเกษตรกร
เพื่อบรรเทาปัญหาที่เกิดขึ้น
รวมทั้งสร้างระบบสำรองน้ำทำแก้มลิง

ให้มีน้ำเอาไว้ใช้ให้เพียงพอ
ที่มันเกิดปัญหาเรื่องของความแห้งแรงแบบนี้
ไม่ต่างจากที่ชัยภูมิเลยค่ะ
ก็เจอปัญหาภัยแรงในพื้นที่เจ็ดอำเภอด้วยกันนะคะ
ข้าวนาปียืนต้นตายกว่าหมื่นไร่แล้ว
ชาวบ้านที่อยู่ใกล้แม่น้ำชีก็ต้องเร่งสูบน้ำเข้าพื้นที่ไร่นาค่ะ

ก็ทำให้แม่น้ำชีเริ่มแห้งลงเหมือนกันนะคะ
ถือเป็นวิกฤตในรอบ สามสิบ ปีเลยก็ว่าได้
ส่งผลกระทบต่อการผลิตน้ำปลาปลาหมู่บ้าน

องค์การบริหารส่วนจังหวัดก็จัดรถน้ำออกแจกจ่ายให้ประชาชนในบ้านหนองว่าแล้วก็บ้านโนนดู่
ซึ่งเดือดร้อนไม่มีน้ำปลาปลาค่ะ
คือน้ำปลาปลาไม่ไหลมาสี่เดือนแล้วอะค่ะ
ก็ต้องเยียวยาปัญหาขาดแคลนน้ำของชาวบ้านเบื้องต้นกันไปก่อน
ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

ให้ปล่อยน้ำจากบึงละหาร เจ็ดแสนลูกบาทเมตร
เพื่อให้ชุมชนได้ใช้เป็นน้ำดิบผลิตประปาชุมชนค่ะ
ส่วนที่ขอนแก่นนะฮะสำนักงานชนรับประทานที่หกเรียกประชุมด่วนครับ
พร้อมกับสั่งการการคุมเข้มบริหารจัดการน้ำในพื้นที่
แล้วก็เตรียมการปล่อยน้ำนะ
ที่อยู่ที่บริเวณหน้าฝ่ายหนองหวายเพื่อช่วยชาวนาหนึ่งแสนหกหมื่นไร่

ให้ประชาชนใช้น้ำอย่างประหยัดแล้วก็
ให้เกษตรกรนั้นชะลอการเพาะปลูกออกไปก่อน
กว่าจะถึงช่วงที่มีฝนตกต้องตามฤดูกาล

หน่วยฝนหลวงภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ
บินสำรวจภูมิอากาศแล้วก็สภาพพื้นผิวดิน

เร่งทำฝนหลวงเพื่อแก้ปัญหาฝนแรง
แต่ก็ประสบกับปัญหาด้านการเบี่ยงเบน
สภาพภูมิอากาศแล้วก็ทิศทางลมค่ะ
ทำให้ฝนไม่ตกครอบคลุมในพื้นที่เป้าหมายที่ต้องการทั้งหมด
ตอนนี้มีการเพิ่มเครื่องบินฝนเทียมอีกสองลำแล้วนะคะ
เพื่อจะได้ช่วยทำฝนเทียมให้ได้อย่างเต็มที่ค่ะ
ไปดูที่จังหวัดสุมรินกันบ้างครับ
ชาวบ้านกะเลงแวกนะฮะในอำเภอเทพรักษา
ตำบลเทพรักษาของอำเภอสังขะนะฮะชายแดนไทยกัมพูชาก็แก้ปัญหาภัยแล้ง
เขาต่อแบบการลักน้ำจากโอนภูแสน
ครองธรรมชาติในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า
ห้วยทัพทันห้วยสำรานอยู่ห่างจากหมู่บ้านสักสิบกิโลได้

แต่ว่ายังขาดอีกสักสองร้อยกว่าท่อนต้องรอระดมเงินทุนอีก

โดยงานหรือว่าองค์กรต่างที่พอจะมีงบประมาณ

ฝนทิ้งช่วงก็กระทบกับแหล่งน้ำดิบค่ะ
แหล่งน้ำดิบนี้เป็นแหล่งน้ำผลิตประปาหมู่บ้านในตำบลวังหินอำเภอวังโป่ง
ทางองค์การบริหารส่วนตำบลก็เลยต้องบรรทุกน้ำจากแหล่งน้ำอื่นมาเติมใส่ถังพักประปาหมู่บ้าน
วันละตกแล้วเนี่ยหนึ่งหมื่นสองพันลิตรเลย
เพื่อจะได้แจกจ่ายน้ำสะอาดเข้าระบบประปาหมู่บ้านได้เป็นการชั่วคราวนะคะ
ต้องมีการกำหนดเวลาเปิดปิดน้ำ
ส่วนพื้นที่นอกเขตประปาก็มีการนำรถบรรทุกน้ำออกแจกจ่าย
เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นให้กับชาวบ้านด้วย
แต่ว่าที่อำเภอหนองหาญจังหวัดอุดรธานี
ตกเยอะตกหนักด้วยน้ำมาเต็มไปหมดเลย

โอ้โหเหมือนแบบคนใกล้ตาย
เฮือกขึ้นมาฟื้นกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งครับ
ทำให้มีน้ำไหลเข้าไปแหล่งน้ำที่เอาไว้
เก็บไว้ตามธรรมชาติเยอะขึ้น
นะฮะแล้วก็บรรเทาปัญหาเรื่องของการขาดแคลนน้ำในพื้นที่

หลังจากนี้ก็คงต้องรอความช่วยเหลือจากทางจังหวัดต่อไป
ก็หวังไม่ได้กับเรื่องของฝนฟ้าอย่างเดียว
เพราะบางทีมันก็ไม่ตกต้องตามฤดูกาลนะครับ
ก็สำหรับชาวบ้านที่เขามีปัญหาก็ต้องเร่งแก้ไขปัญหาค่ะ